แห่นางแมวมีการแห่นางแมวเกิดขึ้น
นี่คือท่าแห่เหรอคะ ซ้อมค่ะซ้อมไปแห่นาง
ดีมากค่ะคุณซ้อมเอาไว้แล้วจะพาไปที่จังหวัดระยอง
ระยองระยองที่นี่เขาก็มีการทำพิธีแห่นางแมวด้วยเหมือนกัน
บรรยากาศจะคึกคักขนาดไหนเอ้าไปดูเลย
นี่ค่ะทำพิธีกันอยู่นะคะคุณผู้ชม
ต้องมากลางค่ำกลางคืนด้วยนะ นางแมว เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงการเปิดตัว
ดูชาวบ้านที่มาร่วมงานก่อนมีทั้งเด็กมีทั้งผู้สูงอายุมากันเต็มไปหมดเลยนะคะ
ที่ชุมชนรางชมวงหมู่สามตำบลชวุกตำบลนาตาขวัญอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ชาวบ้านเขาทำพิธีกรรมการแห่นางแมวขอฝน
ต้องเริ่มจากการสวดมนต์หน้าพระพุทธรูปแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนางแมวนี่แหละ

ใจเย็นเดี๋ยวก่อนนางแมวที่นำมานี่นะคะต้องเป็นนางแมวที่ไม่ต้องยั่วสวาด

เป็นแมวที่ไม่มีชีวิตค่ะ
เราจะนำแมวที่ไม่มีชีวิตมาร่วมพิธี
เพื่อไม่เป็นการทำร้ายสัตว์ไม่เป็นการทารุณกรรมสัตว์
พอนำแมวมาแล้วนะคะก็ต้องทำพิธีบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็สวดมนต์ร้องเพลงขอฝน
และที่สำคัญต้องมีการตีเกราะเคาะไม้
เป็นการแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ประชาชนชาวบ้านต้องการฝนฟ้าให้ตกลงมานะเทวดา
บอกว่าตอนนี้เดือดร้อนขนาดไหน
ดิฉันนึกว่ามาส่องกบกันนะคะ
บางคนมีไฟพกไฟคาดที่หัวมาด้วย
เป็นกระดาษแผ่นเบอร์เริ่มเทิมเลยนั่นคือบทสวดเขานะ
เห็นชัดเออนะ

บางคนตีปี๊บตีถังตีกันลอนก็ตีกันไปนะคุณผู้ชม
เรียกได้ว่าจะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ

ทีนี้คุณผู้ชมตอนที่เริ่มแห่นางแมวเนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านนะเขาใช้แมวปลอมในการแห่
แล้วก็หวังว่าจะมีฝนตกลงมา ค่ะ
แมวปลอมที่ว่านี้คุณผู้ชมเพราะอย่างที่บอกมันไม่อยากจะทารุณกรรมสัตว

ถูกด้วยแล้วจริงตามประเพณีต้องเป็นแมวตัวเมียสีดำ
แล้วก็อาจจะหายากไงนะก็ถือ
ว่าเอาเป็นว่าก็แมวเหมือนกัน
จะเป็นแมวกวักแมวอะไรก็แล้วแต่
แต่ชาวบ้านก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำลองแทนแมวมาแล้วกัน

เป็นการสร้างความหวังสร้างกำลังใจให้กับชาวบ้าน

ว่าทำพิธีแล้วนะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยฝนจะตกลงมาอย่างไร

คาดการณ์ขอพยากรเลยค่ะว่าฝนตกแน่นอน
แถบจังหวัดตราจันทบุรีแล้วก็ระยอง
พ่อแม่พี่น้องเขาอาจจะชุ่มชื่นหัวใจขึ้นมาก็ได้
ก็อาจจะเป็นผลพลอยได้จากการที่ขอฝนด้วยไงเป็นความเชื่อ
ถึงแม้ว่าจะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ไม่นิยมนำแมวมาแห่กันจริงแล้ว
เขาก็จะนำตุ๊กตาบ้างหรืออะไรต่าง
เมื่อสักครู่นี้เหมือนกระปุกออมสินแมวเลยค่ะ

แต่ว่ายังไงก็ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลจ้า